ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองหานอุดรธานีกันหน่อย

ควงปืนบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทองรูปประพันธ์ในร้านทอง
ซึ่งได้ทองรูปภัณฑ์ราคาน้ำหนักรวมห้าบาทไป

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้เบาะแสของคนร้ายแล้ว
ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านทองแห่งนี้

ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอน้องหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะพลตำรวจตรีพีรพงศ์วงสมาน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
พร้อมกับชุดสืบสวนสอบสวนแล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
โดยก็ได้มีการตรวจสอบเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทอง
ที่สามารถบันทึกภาพขณะที่คนร้ายเป็นผู้หญิงนะคะ
ใช้ผ้าปิดปากแล้วก็ปิดจมูก
เพื่ออำพลางตัวสะพายกระเป๋าเดินเข้ามา
ทำทีว่าเป็นลูกค้าเลือกซื้อทองเนี่ยคุณผู้ชม
หลังจากนั้นพอได้ทองไปแล้วก็วิ่งออกมาจากร้าน
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ต่อมาผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ก็เรียกประชุมชุดสืบสวนที่โรงพักหนองหาน
เพื่อติดตามความคืบหน้าการติดตามตัวคนร้ายรายนี้
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายมีอายุสักประมาณ๒๕ปี
ใบหน้าบวมเพราะอาจจะเกิดจาก
การเสริมความงามหรือว่าการทำศัลยกรรมนั่นเอง
ผิดวิสัยของคนร้ายอยู่นะ
ใช้เวลาตัดสินใจที่จะทำงานที่จะลงมือต้องยี่สิบนาที
ครับ แล้วก็แม้แต่พบเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ยังใจเย็น
นั้นมันจะมีอะไรอยู่เล็กน้อยที่เราไปขบคิดไปตีให้แตก
ทางพิสูจน์หลักฐานก็รายงานว่าจากดูภาพวงจรปิดกับ
มือที่สัมผัสกับตู้เนี่ย ได้ลายนิ้วมือที่
ก็ต้องไปดูว่าเพียงพอที่จะตรวจพิสูจน์หรือไม่
เพื่อเปรียบเทียบกับตัวคนร้าย
จากภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานมัดแน่นแล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องของลายนิ้วมือแฝงผู้การอุดรธานีบอกว่า
อันนี้ก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญค่ะ
อกจากนี้ก็จะต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีคือจากอำเภอน้องหานไปอำเภอเพล
รวมถึงก็ขอความร่วมมือจากประชาชนที่รู้จักคนร้ายรายนี้
หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีเบาะแสของคนร้ายรายนี้นะคะ
ก็สามารถแจ้งมาที่โรงพักหนองหานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็ตำรวจบอกว่าน่าจะไม่ยาก
น่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ภายในเร็วนี้ค่ะ